คุณผู้ชมฮะอ้าวเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
อยู่กันเยอะขนาดนี้อยู่เป็นชุมชนขนาดนี้

เพราะเราลงพื้นที่ไปหาคำตอบให้ด้วยฮะ
สภาพค่ะกูเดินผ่านทางนี้ทุกวัน
แล้วดูกูไม่รู้ว่ากูผ่านมาได้ยังไงสองสาม

แล้วกูก็วิ่งนะถ้ามันมาใกล้กูอะ
มึงกูจะฆ่าตายมึงมันน่ากลัวจริงนะ
โอ้โห คุณสืบสกุลเดี๋ยวนะ โอ้โห

แต่ถ้าเกิดให้ดิฉันเดินผ่านอย่างนี้ดิฉันก็ไม่เอานะ
คือตัวมันแค่ยี้เองเรารู้สึกแค่ยี้ไง
คือมันดูสกปรกใช่ไหมแต่ไม่ได้แบบแหวะไง
เออแต่มันเยอะมากมาเป็นชุมชน
ขนลุกอะ คุณชุมชนอะไรดีอะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยคนถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายให้ดูแบบนี้เลยว่าโอ้โหแล้วใครจะอยู่ได้วิ่งออกมาแบบนี้

ต้องเดินออกจากที่พักเพื่อออกประตูไปถนน
จะไปทำงานอยู่แล้วไม่กล้าเดินเลยฮะ
ทีนี้พอเป็นคลิปแบบนี้เราก็ไปสำรวจตรวจสอบ

เพราะว่าในคลิปเขาพูดถึงพิกัดมาด้วย
เราลงพื้นที่เลยไปตามพิกัดที่เจ้าของคลิปบอกไว้

แฟลต์ดินแดงห้าตลาดศรีไปเจอชุมชนหนู ค่ะ
เห็นมันจะจับภาพได้จากกล้องของนักข่าว

เดี๋ยวเราได้ออกทีวีแล้วพวกมา

แทะอาหารอยู่ตามร่องน้ำทิ้งของแฟลตนะฮะ
ตายออกจากกรูไม่เกรงกลัวผู้คนสัญจรไปมา

บอกว่าอยู่แฟลต์ดินแดงนี้มาสิบปีแล้ว
เห็นหนูวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติเลยนะ

เพราะก่อนหน้านี้มีคนเอาขยะมากองทิ้งไว้
โอ้โหคุณไม่ได้มีแค่อุ้ย
ตัวเมื่อกี้หัวหัวขนมันหลุด

ที่ผ่านมาทางแฝดเคยเอายาเบื่อมากำจัด

โอ้เพราะมันเกิดลูกมาลูกมามาเป็นสิบนะ

เคยถึงขั้นประกาศว่าใครจับหนูได้
ให้ตัวละห้าบาทก็ยังเคยมีมาแล้วนะ
แต่มันไม่หมดสักทีฮะจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะฮะ
คุณดูมันไม่อายคนเลยมันไม่กลัวเลยจริง

นักข่าวเที่ยงของเราลงพื้นที่ไปทำข่าว

เออจริงเพราะบางตัวไม่ได้อยู่ตามพื้นกองขยะเท่านั้น
มันขึ้นไปสายไฟแล้ววิ่งเข้าห้องพัก

อยากให้คนมาช่วยแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
ผู้ว่าสามชอได้ยินไหมครับ
พอจะได้ยินไหมครับเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านหน่อยฮะ
อยู่ข้าง
ข้างใต้ค่ะบางทีก็อยู่ในป่องขยะ

ขุดเนี่ยขุดเนี่ยเจาะลึกลงไปอ่าแสดงว่าอยู่ข้างในน่าจะเป็นพันแล้วดิอย่างเงี้ยเยอะ
เยอะแต่ก่อนหูขยะมันสูงเลย

ชั้นสองเลย แล้วมีมันมันมีไต่ขึ้นข้างบนไหมคะหนู?

บางทีตัวเล็กไปออกลูกข้างบน
คนเขาก็เอากงดักจับ
จับได้ตัวเล็กก็เอามาปล่อย
เขาไม่ฆ่ากลัวกลัวบาป

ก็เอามาปล่อยปล่อยน้องเขาอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
ส่วนพนักงานทำความสะอาดของกรทมนะบอกว่า
นี่ยังดีนะคะที่มีหนูออกมาไม่เยอะ
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะมาเต็มไปหมดเลยค่ะ

นี่เธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณ
คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่กล้าเดินผ่านจุดนี้

ก็พยายามเก็บกวาดขยะให้มันเรียบร้อย

แต่หนูคุณดูตัวนี้หนูเจ้าอ้วนเมื่อกี้

ค่ะ เออนะส่วนตรงนี้หนูเยอะ
เพราะว่าเป็นจุดผู้พักอาศัยนะครับ
่อนขยะมาจากปล่องให้คุณ

กลายเป็นรังของหนูไปซะงั้นนะฮะ

อ๋อคือในแฟลตดินแดงมันเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้หมด เยอะตามป่อง
มันจะอยู่ตามปอกพอดีขยะอะไรโยนมา
มันก็อยู่ในปอกเต็มเลยแต่ไม่หาย

เขาก็มีกำจัดรอบหนึ่งเคยมี
ทางเคหาเขาเคยมีการเก็บตัวละห้าบาทอะไรอย่างนี้

ใครเก็บหนู เออ ใครเก็บหนูตรงนี้ได้
เคยมีแล้วก็เงียบไปแล้วพักหนึ่ง

ทุกที่แฟลตหนูก็มีสอนอก็มีเยอะแยะ

มีทุกที่เลยนะฮะนี่ก็ต้องรอนะคุณนะว่า

หรือว่าทางต้นสังกัดหน่วยงานที่ดูแลแฟลต์ดินแดน

ผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาคุยแล้วก็ต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับปัญหาขยะเพราะหลักก็น่าจะมาจากเรื่องนี้
มาจากขยะท่อน้ำทิ้งอะไรต่างอาณาเนี่ยนะฮะ

เพื่อสุขอนามัยของชาวแฟลตเขาด้วยนะ
เพราะว่าหนูมันเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อโรคต่างด้วยค่ะ